เมื่อวานนี้สารจังหวัดกาญจนบุรีนัดพยานหวย สามสิบ ล้าน
ไต่สวนมูลฟ้องนัดที่๕
เป็นคิวของแม่ค้าก็คือเจ๊พัดนะครับ
เจ๊พัดและเจ๊บ้าบินมาเต็มที่ครับ
ชุดนะ ผมมองชุดก่อน ชุดสวย แล้วก็เจ๊บ้าบินก็ถามสื่อ
สวยไหมล่ะเจ๊สวยใช่ไหมล่ะ
เจ๊บ้าบินเขาถามเพราะเขาบอกเขามีดีไซเนอร์จำได้ไหม
ใช่ฮะเมื่อวานนี้ก็ดูดีนะ
นี่คือนางสาวพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัด
เจ๊พัดเสื้อสีเหลืองนะครับ
เขาเป็นท่าประจำเขาไงว่าปรากฏตัวเจ๊บ้าบินที่ไหน
สื่อมวลชนเยอะเลยนะครับ
เป็นสองแม่ค้าลอตเตอรี่พยานคนสำคัญในคดีหวยสามสิบล้าน
ที่นายปรีชาไคร่ครวนยื่นฟ้อง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีตข้าราชการตำรวจ
ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรนะครับ
สองสาวก็เดินทางไปถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งสารนัดไต่สวนมูลฟ้องเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับ
ทั้งสองคนเปิดเผยสั้นว่ามีความพร้อมเสมอ
เพราะทุกครั้งที่สารนัดไต่สวนก็มาทุกครั้ง

คราวนี้คาดว่าจะได้เบิกความพูดตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ไม่กังวลเพราะมั่นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง

จากนั้นครูปรีชาไคร่ครวนก็ได้เดินทางมา
พร้อมกับนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความ
ด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทั้งคู่นะครับ
ส่วนกระแสข่าวของทนายความฝั่งตรงข้ามที่กำลังถูกโจมตี
ครูปรีชาก็ยืนยันว่าขอมองแค่ตัวเขาเองพอ
ไม่มองคนอื่นและมาให้กำลังใจพยานของผม
ก็คือเจ๊พัดเจ๊บ้าบินนะครับ
ทางด้านของทนายวรยุทธ์ก็เปิดเผยว่า
จากแม่ค้าสองคนที่เตรียมไว้ให้สารไต่สวน
เตรียมพยานสำรองไว้อีกสองคน
หากดำเนินการไปด้วยความรวดเร็วก็พร้อมที่จะให้เบิกความ
สุดท้ายก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล
ซึ่งทุกคนเป็นประจักษ์พยาน
ไม่ใช่ผู้ที่ฟังแค่คำบอกเล่านะครับ
พยานที่ทนายวรยุทธ์เปิดเผยออกมาก็คือหนึ่ง
นอกจากเจ๊พัดเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ก็จะมีเจ๊บ้าบินนะครับ
เจ๊บ้าบินอาจจะมีเจ๊เกียวเป็นคนที่สอง
ส่วนอีกคนนึงไม่เปิดเผยชื่อออกมานะ

เมื่อวานก็โฟนอินกับทนายวรยุทธ์ในรายการถามตรงๆ
มีคนที่ไม่เคยปรากฏตัวในข่าว
จะมาเป็นพยานด้วยแต่ผมยังบอกไม่ได้ว่าคือใคร นี่แหละอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นใครนะฟังเสียงทนายหน่อยฮะ ที่เห็นก็คือสองปาก แต่ผมก็สแตนบายไว้อีกสอง เผื่อถ้าเสร็จเร็วนะฮะก็เป็นประจักษ์พยานที่รู้
เห็นครับ นะฮะคือที่เราจะนำมาสืบนี่เป็นประจักษ์พยานที่รู้เห็นทั้งนั้นนะ นะครับเพราะว่าเราจะไม่เอาพยานบอกเล่าหรือที่ เขาเล่าว่าอะไรมาไม่ไม่มีฮะครับอ๋อไม่จำเป็นฮะก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลแล้วก็อยู่ที่พยานหลักฐานที่จะมา
บ่งชี้ว่า จำเลยที่เราฟ้องนั้นเป็นผู้ร้ายและก็กระทำความผิดในคดีหรือไม่
คือเป็นคนมองตัวเองนะ มองว่าเราได้ทำหน้าที่ที่ดี
แล้วก็นำข้อเท็จจริงสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ต่างเนี่ยได้บอกตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องจริงนะครับแล้วก็
พยานวันนี้นั้นก็เป็นพยานที่ ได้เห็นเหตุการณ์จริง
ดังนั้นในนามของตัวโจทย์ครูเองเป็นโจทย์เนี่ย
ก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาดูกระบวนการในการพิจารณา
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับและมั่นใจมาตั้งแต่แรกแล้วครับ นะฮะ

เมื่อวานเนี่ยก็ นางสาวพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัดเนี่ยนะครับ
ก็ถูกไต่สวนคนเดียวนะครับก็ยังเหลือเจ๊บ้าบินอีกหนึ่งคน
บ้าบินก็จะยกไปครั้งหน้านะครับอาจจะพร้อมกับเจ๊เกียว
แล้วก็พยานอีกหนึ่งคนที่ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อ
แล้วก็ทนายวรยุทธ์บอกว่าเป็นพยานใหม่นะครับ
ฝั่งของครูปรีชาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานี้ฝั่งของทางด้านหมวดจรูนกันบ้างนะครับ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลที่ทีมงานทนายประชาชน
ก็นอกจากพูดถึงเรื่องของนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
แล้วก็ตัวทนายตั้มก็บอกว่า
เรื่องนี้มันทำให้เขา
ขออภัยมันไม่ได้กระทบเขา
ในการทำคดีให้กับหมวดจรูนนะครับ
แต่ก็น่าสงสัยว่าทำไมถึง
มีเรื่องนี้ออกมาในช่วงที่จะขึ้นโรงขึ้นศาล
ทำลายสมาธิการทำหน้าที่หรือเปล่า

ก็ยืนยันว่าไม่กังวลตั้งใจทำคดีให้หมวดจรูนเต็มที่
หมวดจรูนเมื่อวานเขาก็มีข้อสงสัยแบบ
ทนายตั้มนี่แหละว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงมาเกิด
ในช่วงที่กำลังจะขึ้นโรงขึ้นศาลกันพอดี
จริงก็อาจจะมุ่งหวังผลบางอย่าง
เพราะว่าจริงสองคลิปปล่อยมาวันศุกร์ถูกไหม
อีกสองคลิปปล่อยมาเมื่อวันอาทิตย์

กลัวให้แบบเหมือนกับมาทำให้ทนายเขวค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าทางด้านของหมวดจรูนก็
ยังมั่นใจในตัวของทนายสิทธา
แล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้

ที่ต้องมีเรื่องมาร้องเรียนเกี่ยวกับทนายสิทธาในวันเดียวกับที่จะมีการไต่สวนมูลฟ้อง

ตนเองก็ได้พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจทนายตั้มทนายสิทธาไปแล้วนะครับ
ฟังเสียงหมวดจรูนกันหน่อยเราไม่ได้ฟังมานานแล้ว
แต่ก่อนอื่นฟังเสียงทนายตั้มด้วยฮะ
เดี๋ยววันนี้ขอโฟกัสเรื่องคดีก่อนดีกว่านะครับ
เขาจะไปยื่นเอกสารอะไรนั่นก็คือเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะทำได้นะครับ

ก็เข้าใจนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันออกมาในในวันนี้
เพราะว่าจุดประสงค์ก็คือต้องการให้ผมเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ได้ในวันนี้นะครับ
แต่ว่าไม่ได้หนักใจอะไรนะครับ

วันนี้ก็บอกแล้วว่าขอโฟกัสเรื่องหวยสามสิบล้าน
ทำหน้าที่ให้คุณลุงจรูนให้เต็มที่ก่อนนะครับ

จริงลึกแล้วก็ยังเป็นห่วงอยู่

เสียเสียกำลังใจบ้างไหมครับเสียขวัญ

แต่ว่าแปลกใจมากกว่า

แปลกใจเรื่องอะไรครับ ก็
ทำไมจึงจะต้องมา ใกล้ๆวันที่ เรื่องของผมอะไรลักษณะอย่างนี้

ผมอะ มีให้กำลังใจอะไรยังไงบ้าง ก็คุยกัน

เจอหน้ากันบ่อยๆก็ สอบถามความรู้สึกความคิดเห็นบ้าง

นายตั้มก็เปิดเผยว่าศาลได้ไต่สวนมูลฟ้องเจ๊พัดเพียงคนเดียว
ในช่วงบ่ายได้มีการซักค้านเจ๊พัดหลายข้อนะครับ
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มากนัก
เพียงแต่บอกว่ามีการนำคลิปเสียงไปเปิดในชั้นศาล
เจ๊พัดรับว่าเป็นเสียงของตัวเองคุยกับครูปรีชา
บอกไม่ได้นะครับว่าคุยเรื่องอะไรทนายตั้มก็ไม่เปิดเผย
แค่เป็นประโยชน์กับฝั่งหมวดจบรูน
และรอบหน้าครับสารได้กำหนดนัดไต่สวนอีกสามครั้งเท่านั้น
ก็คือวันที่ สอง พฤศจิกายน และ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
และจะพิจารณานะครับว่าจะรับคดีที่ครูปีชา

ศาลนัดทีเดียวเลย ก็คือนัดวันที่ สอง พฤศจิกาแล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกา
ศาลก็กำชับว่าให้สืบเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ
ทั้งสามครั้งนี้ถ้าเกิดสืบไม่เสร็จก็ถือว่าไม่ประสงค์ที่จะสืบพยานต่อไป

ก็เมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายคือทั้งทนายของหมวดจรูน
ส่วนเรื่องคลิปเสียงบอกไม่ได้เป็นเรื่องในชั้นศาล
ซึ่งสารวางข้อกำหนดกันไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ว่าให้ทุกฝ่ายอย่าเปิดเผยทั้งเรื่องของคลิปเรื่องของอะไรที่มีผลต่อเรื่องของการพิจารณานะครับ
ส่วนแหมเมื่อวานเจ๊บ้าบินอย่างที่บอกไปยิ้มแย้มแจ่มใสดูอารมณ์ดีอารมณ์ดีเมื่อวานนะฮะ
คือเมื่อวานเนี่ยเจ๊บ้าบินก็เตรียมตัวมาเต็มที่แหละทั้งทั้งข้อมูลทั้งเรื่องของการตอบคำถาม
แต่ว่าเมื่อวานนี้ใช่ค่ะซักค้านไปไม่เท่าไหร่เวลาก็หมดนะคะ